ตามพี่จิ๋มเข้าครัวมาก็มีวัตถุดิบสำหรับทำขนมจีนซาวน้ำวางอยู่มากมาย ทั้งเครื่องสำหรับทำแจงลอน ทำน้ำเชื่อม และเครื่องโรยหน้าต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอะไรเอาไว้ทำอะไรบ้าง
ตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำขนมจีนซาวน้ำ

เย็นซึ่งเวลาตำกับเนื้อปลากายเนี่ยมันจะมันจะดูดแล้วมันจะเหนียวขึ้น
อันนี้วิธีการโบร่ำโบราณเลยต้องใช้วิธีนี้เลย

คุณน็อตเขาจะใช้วิธีว่าเขาจะใช้เครื่องแล้วเขาจะเอาน้ำแข็งเนี่ยลงไปใส่กับเนื้อปลากรายแล้วก็จะใช้บด
แต่ว่าเราเราขั้นตอนก็เหมือนเราทำกันในบ้าน ทำไมถึงไม่ทำวิธีสมัยใหม่ล่ะ
คือจริงจริงแล้วเราเราต้องการอนุรักษ์เอาไว้ ปลากายอืมอันนี้ก็คือปลากาย
ใช้ปลากายส่วนไหนจ๊ะ ทำไมต้องสันหลัง ปลากายใช้ส่วนสันหลัง
เพราะว่าเนื้อปลากายสันหลังเนี่ยเขาจะมีเนื้ออยู่ตรงข้างหลังอะเยอะ อ๋อ
ต้องใช้ส่วนนี้เพราะเนื้อเยอะเท่านั้นเองนะครับผมปลากายนะฮะ
อันนี้อะไร เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขกแล้ว
อันนี้เอามาผสมกันเพื่อ ใช่ เพื่อไม่ให้มันเหม็นคาวแล้วมันดับกลิ่นแล้วมันช่วยให้ปลากายนะปลากายหอมขึ้น
วิธีการทำมาอันนี้เราจะเริ่มทำลูกชิ้นปลากายก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะโขกเนื้อปลากายก่อนโอเคแล้วก็ปลากายโขก

อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยอันนี้คือแค่เครื่องสมุนไพรมันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเนื้อมันพอเข้ากัน
จริงเราต้องเรามานวดในกระมังที่แช่น้ำแข็งนี้อีกทีหนึ่ง
ต้องใช้น้ำแข็งด้วยเพราะว่าใช่ มันจะได้เย็นขึ้น
มันเย็นแล้วยังไงมันจะทำให้เนื้อปลาอ๋อ มันจะทำให้เนื้อเหนียว
จะทำให้เหนียวขึ้น ใช่แล้วเราก็นวดอย่างเงี้ย นวดไปเรื่อย
พอเรียบร้อยแล้วเอาไปทำอะไรต่อ ครับ เราจะตั้งน้ำให้เดือด
เดือดแล้วเราจะปั้นเป็นลูกชิ้นลงไปถ้าถ้าเขาเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมา
ถือว่าเสร็จสิ้น ใช่แล้วก็ช้อนขึ้นแล้วก็พักไว้ ครับผม
วิธีการทำลูกชิ้นปลากรายแบบโบราณจากพี่จิ๋มแล้ว
อาจจะคิดว่าไม่เห็นใส่เครื่องปรุงรสชาติอะไรเลยแบบนี้จะจืดไหมนะ
ขอบอกเลยนะคะว่าไม่จืดเลยค่ะเพราะหลังจากที่ต้มน้ำจนเดือดแล้ว
จิ๋มจะเติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อยเพื่อทำให้ลูกชิ้นปลามีรสชาติ
ไม่จืดชืดเมื่อเย็นตัวลงแล้วแต่เคล็ดลับความอร่อยของการต้มลูกชิ้นปลาสูตรโบราณ
ก็ยังไม่หมดนะคะเพราะหลังจากที่ปั้นลูกชิ้นปลา
จิ๋มแนะนำว่าให้ใช้ไฟปานกลางจนกว่าจะปั้นลูกชิ้นหมด
จากนั้นค่อยเร่งไฟให้แรงจนน้ำเดือดเพื่อทำให้ลูกชิ้นปลาสุกทั่วกันทั้งหม้อนั่นเอง
แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้หัวกะทิล้วนล้วน หัวกะทิล้วนล้วนเลย

ตั้งโดยที่ไฟไม่ต้องแรงไม่ให้เดือดเพราะมันจะแตกมาแล้วหลังจากนั้นน่ะ
เราก็จะใส่ลูกชิ้นที่หั่นแล้วลงไป
พอจัดการนำกะทิตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็เติมเกลือลงไปสักนิดนะคะ
เพื่อเพิ่มรสชาติเค็มมันให้น้ำกะทิสักหน่อย
จากนั้นก็ต้องหมั่นค้นตลอดค่ะเพราะไม่อย่างนั้นกะทิจะแตกมัน
เดี๋ยวจะพิสูจน์รับประทานไม่อร่อยเอานะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะตอนนี้เราก็พร้อมที่ทำขนมจีนซาวน้ำแล้วเครื่องทุกอย่างพร้อมเสร็จสับแล้ว
เรามาพูดถึงเครื่องแต่ละอย่างมาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผมค่ะ
อันนี้เราก็จะเป็นน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลที่เราเคี่ยวแล้ว อันนี้เคี่ยวแล้วเป็นสูตรโบราณโบราณเลย
ใช่เป็นสูตรของเราเองต้องมะนาวสดสดแท้แท้ มะนาวสดสดแท้แท้นะครับผม
มีน้ำปลา น้ำตาลทราย ค่ะแล้วก็เป็นน้ำตาลทราย ไม่ฟอกแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ
เป็นน้ำตาลมะพร้าว อ๋อมันเลยเป็นสีเข้มเข้มอย่างนี้อันนี้ อันนี้จะเป็นแจงร้อนที่เรานวด
แจงลองที่นวดเป็นเรียบร้อย นวดแล้วเราก็จะต้มกับหัวกะทิ อันนี้เป็นกุ้งแห้งที่เราป่นแล้ว อะอันนี้
กุ้งแห้งนะครับผมอ่าแต่ละอันเนี่ยในเครื่องปรุงทั้งหลายเนี่ยมันมีสรรพคุณอย่างไรบ้าง
อย่างพริกขี้หนูเนี่ยมันก็ช่วยไล่เหงื่อนะแล้วก็อย่างสับปะรดเนี่ยมันก็ช่วยย่อย
ช่วยย่อย ค่ะขิงนี่ก็ช่วยขับลมพวกนี้มันจะเป็นเครื่องสมุนไพรที่เราจะทานกันหน้าร้อน
ที่เราไม่ต้องการพลังงานสูง อืมอย่างสับปะรดนี่มีวิธีการเลือกอย่างไรครับ
เราจะใช้สับปะรดศรีราชา อยากเท่านั้นเพราะว่าอย่างจะมาใช้สับปะรดภูเก็ต เท่านั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ฉ่ำเพราะว่ามันจะไม่มีน้ำในอุ้มในตัวของเขา อ๋อขิงล่ะขิงมีวิธีเลือกอย่างไรบ้าง
ขิงต้องเลือกขิงอ่อนนะคะ กระเทียมแล้วก็กระเทียมปอกแล้วก็ซอยเองเป็นกระเทียมไทย ขิงอ่อนเท่านั้นกระเทียม
แล้วก็ไข่เป็ดตัวนี้ ต้มแบบยางมะตูมนะครับผม เราต้มแบบยาง ค่ะ
คือจริงจริงเนี้ยไข่เนี่ยถ้าโบราณจริงจริงเนี่ยเขาจะตีในน้ำกะทิเลย อ๋อเอาไข่ไปตีน้ำกะทิเลย
ใช่เขาจะตีแบบเหมือนกับกวนๆลงไปหน่อยให้มันเข้มข้นแต่ทีนี้ว่า สูตรสมัยใหม่เนี่ยหนึ่ง อ๋อ
ด้วยความที่เราคนสูงอายุจะทานเมนูนี้เยอะจะกลัวคอเลสเตอรอน
เราก็เลยใช้วิธีการต้มเป็นยางมะตูมก็ให้ลูกค้าเลือกเอาค่ะ
ขนมจีนนี่มีวิธีการเลือกอะไรบ้างไหมครับ ของที่ร้านพี่เนี่ยจะเอาเส้นของบ้านโป่ง
จะเป็นเส้นเล็กเล็กอืมแล้วมันก็จะเหนียวนุ่ม จ้ะ ครับผม
เป็นเส้นแป้งหมักนะคะ แล้วเวลาจัดเรียงจานเราทำยังไงอะ
ที่ร้านเราจะไม่ได้ใส่เส้นกันเยอะนะเราจะเน้นพวกเครื่อง เครื่องใช่ไหม

เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะทานขนมจีนซาวน้ำแบบสูตรโบราณแล้วนะครับผม
วิธีการทานนี่ทำยังไงครับ เราจะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันให้หมด
คลุกทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างนี้เลย ทุกอย่างเพราะว่ามันจะได้เปรี้ยวได้เค็มได้หวาน

โอ้แค่คลุกนี่กลิ่นก็ออกนะน้ำลายก็สอขึ้นมาทันทีนะครับผมอะ
เวลาทานก็ต้องทานทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ระวังพริกนิดนึง อ่าฮะ

เหมาะที่จะเป็นขนมจีนของหน้าร้อนจริงจริง

ทานเข้าไปเนี่ยสัมผัสแรกได้ความเย็นเลย
ใช่เพราะว่ามันใช่ใช่มันทานแล้วมันจะเย็น

แล้วก็มีความหอมของขิงของกระเทียมเข้ามา

แล้วก็ความเหนียวของตัวลูกชิ้นปลากับความมันเข้มข้นของ

เพราะว่าวัตถุดิบที่ต่างมาเป็นของธรรมชาติจริง

ต้องใช้ประสบการณ์และไหวพริบที่เราทำมาทุกครั้งที่เราทำ
เราจะสังเกตหนึ่งสับปะรดฉ่ำไปไหม ได้มาเนี่ยคือว่าถ้ามันเปรี้ยวมากเราก็ต้องมาเบ ครับผม
ตัวอื่นอย่างกุ้งเนี่ยเค็มไหมเราก็ต้องใช้ประสบการณ์
การลดหรือเพิ่มสัดส่วนตรงนี้เอาเอง ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาตักผสมกันตรงนี้ นี่ประสบการณ์ล้วนๆเลย ใช่ไหมครับผม สิ่งหนึ่งที่แปลก
ของขนมจีนซาวน้ำก็คือว่า ทุกอย่างเนี่ยถูกผสมอยู่ในจานเรียบร้อยแล้ว
แต่ขนมจีนประเภทอื่นเนี่ยเราต้องแยกกินกับผัก
ใช่มันจะเป็นเครื่องเคียงที่เราเรียกกันว่าเป็นผักแนม
เราก็ทานกันว่าอย่างขนมจีนน้ำยาใครจะเลือกผักทานอะไร

แต่ซาวน้ำเนี่ยมันมีสูตรเฉพาะของเขาเราจะต้องทานวิธีนี้
ต้องแบบนี้เลย ไม่ให้ใส่อะไรเพิ่มเติมแล้ว แบบนี้
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบเปรี้ยวมากเผ็ดมากจะขอเราก็ไม่ว่า
ทุกวันนี้ก็เป็นร้านที่เรียกว่าขึ้นชื่อของแถบบางลำพูแห่งนี้

ทานค่ะ ถ้าเมนูนี้ถ้าเขาเห็นในเมนูปุ๊บที่มีสมุนไพรมีขิง มีกระเทียมมีพริก
คือเขาต้องการมากที่มาเมืองไทยบ้านเรา
พี่ก็จะสอนในการทานด้วยว่าเวลาทานปุ๊บ
พี่จะทำให้เขาเนี่ยพี่ก็จะไปอุ่นเส้นให้เขาให้ร้อนอ้าวเหรอ
เพราะว่าท้องเขาไม่เหมือนคนไทยเราต้องใส่ใจเราว่าไม่ใช่เราศักดิ์แต่ขาย
ถ้าเขาท้องเสียเขาไปพูดแล้วว่ามันเมืองไทยทั้งเมือง

วันนี้เปิดมาสิบแปดปีนะครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงในย่านบางลำพูแห่งนี้นะครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่เราได้นำเอาอาหารที่เราทำกันเองในครัวเรือนของเรานะครับ
เป็นสูตรที่ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยจนเป็นที่โด่งดังขนาดนี้ครับ
รู้สึกภูมิใจนะคะอย่างน้อยก็ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยในการทานอาหารไทยแท้
ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลาย
คงอยากจะมาลองทานขนมจีนแบบดั้งเดิมโบราณแบบนี้ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่ที่บางลำพูนะคะถนนไกรศรีอืม
บางลำพูหัดสังเกตง่ายๆ ถ้ามากันไม่ถูกก็ตรงวัดบวรนิเวศ แล้วถามใครก็ได้ร้านขนมจีนบ้านผู้การอยู่ตรงไหน

ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสิบมากมากเลยครับครับขอบคุณค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป